เอาละวันนี้ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ มาอัปเดตกันก่อน
เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ทางการญี่ปุ่นเองเขากำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิด
เฝ้าระวังโดยเฉพาะผู้โดยสารที่อยู่บนเรือสำราญที่จอดเทียบท่าอยู่
เมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อสิบรายแล้ว
วันนี้พบเพิ่มอีกสิบรายเพราะฉะนั้นยอดติดเชื้อในญี่ปุ่น
ก็เลยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะขณะเดียวกันล่าสุดในยอดผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด
ก็อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบห้าศพค่ะทางการญี่ปุ่นเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ก็ถูกสั่งให้จอดรอนอกชายฝั่งของญี่ปุ่นนะคะ
โดยพบเพิ่มเติมวันนี้อีกสิบรายเป็นชาวญี่ปุ่นสี่รายอเมริกันสองราย
นาดาสองราย นิวซีแลนด์หนึ่งราย และไต้หวันอีกหนึ่งรายค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยคืออายุตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะ
หลังจากที่เมื่อวานนะคะก็มีรายงานไปแล้วว่าพบผู้ติดเชื้อไปสิบคน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการตรวจคัดกรองผู้โดยสารและลูกเรือ
รวมทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย ชีวิตที่อยู่บนเรือลำนี้ค่ะ
ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อที่พบในญี่ปุ่นก็เลยเพิ่มสูงขึ้นเป็น สี่สิบห้า ราย
ในขณะที่เรือสำราญอีกลำหนึ่งในฮ่องกงซึ่งบนเรือมีผู้โดยสารประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คน
ก็ยังคงถูกกักตัวตรวจเฝ้าระวังโดยทีมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
เพราะว่ามีลูกเรือสามสิบกว่าคนที่มีอาการไข้
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่ามีการติดเชื้อไวรัสโคโรนาจริง
ส่วนตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ทั่วโลก
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรารวบรวมเสนอคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะทางสหรัฐออกมายืนยันพบผู้ป่วยเพิ่มเป็นรายที่สิบสอง
แล้วก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มทั้งที่จีนไต้หวันและมาเลเซียอีก
ตอนนี้ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสาม ราย
และผู้เสียชีวิตอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบห้าศพ
เสียชีวิตในจีน ห้าร้อยหกสิบสาม ศพนะคะ ที่ฟิลิปปินส์อีกหนึ่งและฮ่องกงอีกหนึ่ง
โอ้โหมันเพิ่มจากเมื่อวานนี้เร็วมาก
เมื่อวานมีผู้เสียชีวิตยังสี่ร้อยกว่านะฮะวันนี้โอ้โหห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะฮะ
ก็ต้องเฝ้าติดตามกันด้วยระวังตัวกันอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชม
อย่างที่บอกว่าตัวเลขมันยังคงไม่นิ่งยังคงพุ่งไปอยู่